คุณผู้ชมคะและอย่างที่คุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทย
พูดทิ้งท้ายเอาไว้หลังจากการแถลงข่าว
บอกว่าระวังหน่อยผู้สื่อข่าวระวังด้วยนะ
ก็เพราะว่าด้านหน้า ที่ทำการ ของพรรคเพื่อไทยกิจกรรมแต่ละครั้ง
มีกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะกลุ่มทะลุวัง
ปักหลักชุมนุมกันอยู่ด้านหน้านะคะ
นี่ค่ะ ก็มันมีจังหวะที่คุณอนุทินคุณหมอชนน่านออกมาจากห้องประชุมพอดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ทำการพักเพื่อไทยกันหน่อยหนึ่งนะคะ
ตกใจไหมคะ มามาเพื่อไทย มาเพื่อไทยค่ะ เปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนสถานที่ไหมคะคุณหมอ ไปที่อื่น ไม่เปลี่ยน
ถอยครับถอยครับ ระวังใจกันนะครับระวังใจกัน
คือกลุ่มทะลุวังเนี่ยค่ะมาประชิดที่พักเพื่อไทย
พร้อมด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์
เป็นการแสดงออกเชิญสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน
ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็เลยมีสเปรย์แอลกอฮอล์มากันด้วยนะคะ
แล้วก็มีการใช้สีสเปรย์พ่นข้อความบนพื้น
ข้อความฝากถึงคุณอนุทิน
แล้วก็พูดถึงจำนวนคนที่เสียชีวิตในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่แก่นำพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยกำลังแถลงข่าวนะคะ
ก็แถลงข่าวในห้องสื่อมวลชนแต่ด้านนอกมันวุ่นวายมาก
เปรียบเทียบภาพให้ดูแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ
คือพอแถลงข่าวเสร็จกลุ่มทะลุวังพยายามจะพังรั้วกำแพงเหล็ก
ปะทะกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำอาคารของพักเพื่อไทย
คือเหมือนกับว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมอยากจะเข้าไปภายในของพักค่ะ

ทะลุวังก็พยายามจะไปปิดกั้นทางเข้าออกของอาคารที่ทำการพักเพื่อไทย
รวมถึงทางออกของอาคารไทยสมิตที่อยู่ใกล้
ไม่อยากจะให้แกนนำของทั้งสองพรรคออกจากอาคารที่ทำการพรรค
คุณผู้ชมคะมีรถของแกนนำพักภูมิใจไทยพยายามจะใช้ทางออกบริเวณทางออกอาคารไทยซัมมิต
บุ้งทะลุวังนี่ยืนขวางรถเอาไว้เลยนะคะ
ซึ่งรถคันนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพักภูมิใจไทยนั่งอยู่ในรถค่ะ
จนคุณพิพัฒน์ต้องลงมาจากรถนี่ นี่ลงมาคุย ลงมาเจรจา แต่มันกลายเป็นปะทะคารมกัน
สุดท้ายมันไม่ใช่แค่ถกกันแบบเจรจากันไม่ลงตัวมันมีพลุควันด้วยค่ะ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

รปภ.พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ